วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตซอล
ไทยเอเจอไทยบีไทยรัฐทีวีของเราถ่ายทอดสดเวลา สิบห้า
สามสิบนาทีนะครับ ก็คู่ที่น่าสนใจนะครับ
ไทยเอพบไทยบีโดยปูปิสโคเซมาเรียปาซอสเบนเดส
หัวหน้าผู้สอนชาวสเปนของไทยเอได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะครับ
โดยเน้นย้ำให้ทุกคนโชว์ฟอร์มออกมาให้เต็มที่นะครับ
ส่วนทีมบีภายใต้การคุมทีมของโค้ดหมีรักพลสายในงามเปิดเผยว่า
ตอนนี้เนี่ยพยายามให้นักเตะได้เพิ่มกำลังใจให้ดีขึ้นนะครับ
หลังจากที่เกมนัดแรกเนี่ยแพ้มานะครับ
โดยจะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลงเล่นโชว์ผลงานให้เต็มที่

เมื่อเจอทีมที่ดีกว่านะครับสำหรับโปรแกรมนัดที่สองของ
เปิดให้แฟนบอลเข้าชมฟรี สองพันห้าร้อย ที่นั่งนะครับ
ถ่ายเท่าสดทางไทยรัฐออนไลน์เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ

ไทยบีพบไทยเอถ่ายท่อสดทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ